ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
รอทำสัญญาสองปีหลังจากนั้นสัญญาก็ยังไม่ได้ทำ

ผมก็เปิดโอ่งแล้วมันจะมีเป็นอัคระขอบโอ่ง
แล้วเขาก็บอกว่าพี่มันเหมือนคล้ายภาษาลาวโบราณ
เราคุยกันสองคนว่าเออเดี๋ยวเราต้องอยู่ให้ได้ภายในเดือนนี้ด้วยของเท่านี้นะ
ค่านมลูกไม่พอเราก็ต้องเซฟไว้
ที่นี่นะคะเป็นหางหมูกรอบอบในโอ่ง
กรอบมากกรอบแบบกรอบจริง
กรอบนานจนแบบว่าคนมารอเนี่ยห้าชั่วโมง อกไม่ใช่องค์
แตกอกระเบิดไปเลย เอาเรื่องจริง
จริงแล้วไม่ใช่มีแค่หางหมูมีอีกหลายอย่างเพียบ

ร้านอบในโอ่งรามอินทาซอย สิบเก้า แยก สิบ
ที่นี่เนี่ยเขาเด็ดเรื่องหางหมูกรอบอบในโอ่ง
ที่กรอบกรอบกรอบแบบไม่เหมือนใคร
โดยวันหนึ่งเขาขายกันไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หางต่อวัน
มีทั้งหางหมูหมูกรอบและไก่สมุนไพรอบในโอ่ง
ซึ่งวันนี้เจ้าของร้านเขาจะมาเผยสูตรเด็ดแบบไม่มีกั๊ก
ให้แฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงได้ไปเปิดขายเป็นอาชีพได้เลยล่ะครับ
เอาละค่ะคุณค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านค่ะ

ร้านนี้เหรอที่เขาบอกว่าอบกันจนโอ่งแตก
อบกันจะเรียกว่าคนมารอตั้งห้าชั่วโมง
อันนี้เรื่องจริงไหมที่แบบโอ่งแตกเพราะอะไรก่อน
จริงครับแต่ก่อนที่เปิดมันมีอยู่แค่สองโอ่งแล้วมันอบทั้งไก่ทั้งหางหมูทั้งหมูหมูกรอบ
มันอบทั้งวันครับคนรอคิวอะอย่างน้อยห้าชั่วโมงครับ
สั่งเที่ยงได้กินห้าโมงถึงทุ่มนึงครับ

ที่บอกว่ากรอบนี่กรอบขนาดไหน

อยากชิมแล้วกันว่าไอ้ความกรอบที่น้องบอกกรอบฟันแตกอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยอะกรอบแบบกากหมูเลยอะ
ครั้งแรกที่เกิดมากินหางหมู
อร่อยแล้วตรงส่วนมันมันก็ละลายในปาก

ไก่สมุนไพรครับผมครับแล้วก็มีไก่เกลือครับผมแล้วก็

ลูกค้าก็สามารถสั่งได้ตามใจชอบเลยใช่ครับผม.
วันหนึ่งหางหมูนี่ขายได้ประมาณเท่าไหร่คะ พีคสุดๆเลยได้อยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ หาง ใช่ครับผมหลักหมื่น รายได้ต่อวันนี้หลักหมื่นเลย ขายดีขนาดนี้เอางี้เลย
เอาอะไรอะ ไปขอสูตรเลย เขาจะให้เหรอ เขาไม่ห่วง
ด้วย อะเดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่อุ๋ยนะฮะสอนวิธีการทำแล้วกันว่าไอ้ไก่อบโอ่งหางหมูทุกอย่างเนี่ยทำยังไงครับ
จะไปถึงขั้นตอนการทำซอสหมักขั้นตอนแรกที่สำคัญก็คือการ
ทำความสะอาดหางหมูโดยพี่อุ๋ยจะเริ่มด้วยการล้างทำความสะอาดหางหมูด้วยน้ำสะอาดใช้

เพื่อให้ทั้งเนื้อและหนังสุกทั่วถึงจากนั้นนำไปต้มในน้ำเดือดเพื่อดับคาว
และให้หางหมูมีความตึงโดยจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาที
จากนั้นก็จะนำหางหมูไปเตรียมพร้อมสำหรับการหมักซอสนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งเครื่องปรุงที่ใช้ในการทำซอสหมักจะเป็นอะไรเดี๋ยวให้เฮียป้องและน้องจ๊ะมาล้วงเคล็ดลับกันต่อในช่วงหน้าครับ
แต่ตอนนี้เราขอแวะกันมาที่ตลาดนัดคลองถมบริเวณตลาดไทยรังสิตกับร้านใบเตยปลาทอดลุยสวน
ร้านนี้เนี่ยเขาขายปลาทอดยอดขายวันละสองร้อยตัวสร้างรายได้สองหมื่นบาทต่อวัน
เลี้ยงทั้งครอบครัวเพราะเขาช่วยกันทำมาหากินทั้งสามีที่รับหน้าที่ทอดปลาแล้วก็ภรรยาที่เป็นแม่ค้าขาย
พร้อมกับลูกสาวตัวเล็กไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ ขายปลาทอดกระเทียมปลาลุยสวนนะคะ
วันนี้จะมีปลานินลุยสวนนะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ
ส่วนปลากระพงนะคะจะเป็นปลาที่คัดไซส์มาจะเป็นราคาเดียวเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ส่วนถ้าเป็นปลานินทอดกระเทียมนะคะก็จะเป็นอยู่ที่ตัวละร้อยค่ะ
ปกติก็จะขายตลาดนัดอย่างเดียวนะคะขายอยู่ห้าวันนะคะ
ถ้าเป็นที่นี่นะคะก็จะขาย๑๕๐ตัวนะคะถึงสองร้อยตัวค่ะ
ทอดที่นี่ทุกตัวเลยค่ะไม่มีทอดมาจากบ้าน
จุดเด่นที่ทำให้ขายดิบขายดีก็คือการทอดสดสดใหม่ใหม่
หน้าเตาแบบนี้นี่แหละครับโดยที่ร้านก็จะมีการใช้ปลานินและปลากระพง
ทอดทีละสองกระทะในหนึ่งกระทะเนี่ยก็จะทอดปลาทีละสี่ถึงห้าตัว
ถ้าเป็นเมนูทอดกระเทียมก็จะนำปลาที่ทอดเสร็จแล้ว
มาราดด้วยกระเทียมขายพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน
ส่วนอีกหนึ่งเมนูก็จะเป็นปลาทอดลุยสวนโดยจะใช้ปลากระพง
หลังจากทอดเสร็จแล้วก็จะมาราดสมุนไพร
ประกอบไปด้วยตะไคร้ซอยหอมแดงซอยมะนาวหั่นพริกจินดาซอยถั่วลิสง
ปิดท้ายด้วยพริกแห้งและผักชีขายพร้อมกับน้ำราดสูตร
จากทางร้าน ที่ร้านนะคะจะมีน้ำจิ้มอยู่สองแบบนะคะ
จะเป็นน้ำราดนะคะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มนะคะน้ำราดนะคะ
มันจะต่างจากน้ำจิ้มธรรมดาตรงที่ว่าจะออกหวานนิดนะคะ
เป็นสามรสส่วนน้ำจิ้มธรรมดามันจะเป็นเปรี้ยวกับเผ็ดนะคะ
ไม่มีรสหวานพอรสชาติมันได้เราก็เลยเอาออกมาขาย
พอออกมาขายแล้วลูกค้าเขาชอบผลตอบรับลูกค้ากลับมาซื้อใหม่อะค่ะ
เราก็เลยมีสองเมนูเป็นกระเทียมกับลุยสวนค่ะ เรียกว่าชีวิตกว่าจะยิ้มได้แบบนี้
อดีตเป็นสาวโรงงานรายได้ไม่พอใช้เลยลาออก
เพราะอยากค้าขายกับสามีเลยเริ่มมาเป็นแม่ค้าตลาดนัด
ขายมาหมดเกือบทุกอย่างแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เมื่อก่อนนะคะเป็นสาวโรงงานพี่แล้ว เอาตรงรายได้มันก็ไม่พอใช้เนาะ
แล้วก็อีกอย่างเราเป็นคนที่ไม่ชอบที่ไปอยู่ในกฎระเบียบอะไรแบบนั้นไงคะ
เราก็เลยออกผันตัวออกมาขายของแล้วตอนแรกเลยนะคะ ขายผัก
ก็มาขายผลไม้ ขายน้ำพริก แล้วก็มาขายปลาแดดเดียว
ช่วงแรกที่เป็นแม่ค้านะคะเราไม่มีพื้นฐานลูกค้าเลย
เราต้องมาหาลูกค้าใหม่เราต้องมาทนแดดเราต้องมาเจอฝน
บางทีเราไม่มีทุนสำรองเราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขามาบางทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอพอเหมือนกับพอเวลานี้มันอยู่ตัวมันก็เริ่มได้ทยอยเคลียร์ไปบ้าง
เก็บไว้บ้างแล้วก็มีผ่อนรถแล้วก็เมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งปลูกบ้านไปค่ะ
จากอดีตสาวโรงงานหันมาเป็นแม่ค้าตลาดนัดเวียนขายห้าตลาด
ครอบครัวจนวันนี้พบความสุขและยิ้มได้อีกครั้งนั่นเองล่ะครับ
แต่ช่วงหน้าใครที่อยากขายดีเหมือนกับร้านอบในโอ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
และใครที่รอกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาทจากน้องใบตองช่วงหน้าห้ามพลาดครับ

ใช่ครับ แล้วสุดท้ายเสียหายไปเท่าไหร่คะ
ก็ไปอาบน้ำมนต์สามรอบ
ครั้งแรกที่ผมอาบนะครับ เล็บเท้าดำบอกโทนเขียว ค่ะ

ไปดันเอาโทรศัพท์เข้ามาก็เปิดไล่ดูข้อความกลุ่ม
ก็ดูเห็นเขากอดกับผู้หญิงคนนึง
ก็คืออุ้มลูกลงมาหาแม่เลยวันนั้นบอกไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่แล้ว
เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่ร้านอบในโอ่ง

พาคุณผู้ชมมาเปิดเคล็ดลับการทำหางหมูอบในโอ่ง
โดยที่พี่อุ๋ยเจ้าของร้านของเรา
ได้เตรียมหางหมูที่ทำความสะอาดและต้มจนสุกมาแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำซอสหมักและเครื่องปรุง
จะมีอะไรบ้างนั้นให้เฮียป้องและน้องจ๊ะ
ไปล้วงเคล็ดลับกันต่อเลยครับ แล้ววิธีการต่อ

หางหมูกับการหมักไก่หรือว่าหมูกรอบอะไรอย่างนี้

แต่ละอย่างที่ผมมีใช้คนละสูตรหมดเลยครับ
ลูกค้าจะได้กินรสชาติที่ที่มันแตกต่างกัน อ่า

โดยทุกวันพี่อุ๋ยเขาก็จะหมักหางหมูล่วงหน้าหนึ่งวัน

จากนั้นก็จะนำมาอบในโอ่งพร้อมขายในวันต่อไปนั่นเองล่ะครับ

อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าหางใหญ่อยู่ได้ประมาณ สิบห้า หางครับ
ถ้าเราอบแรกๆนะครับเรารีดน้ำมันเราต้องใช้ไฟอ่อนอย่างเงี้ยไปก่อนนะครับผม
เพื่อให้น้ำมันมันมันถูกรีดออกมาพอรีดน้ำมันได้สักพักเราจะมากลับด้านให้ด้านหนังออกมา
เราก็เร่งไฟให้มันแรงขึ้น และอย่างถ่านเนี่ยพี่เราก็สามารถใช้ถ่านอะไรก็ได้ ถ้าให้แนะนำ
ใช้เป็นถ่านโกงกลางดีกว่าครับเพราะว่าไม้โกงกลางมันจะเป็นไม้ที่ให้ความร้อนคงทนและนาน

ชิมพาน้องจ๊ะคุณผู้ชมไปชิมกันครับ
ก่อนที่เราจะไปชิมความอร่อยของหางหมูอบในโอ่ง
เราก็ขอเปิดสูตรเด็ดอีกสองเมนู
นั่นก็คือหมูกรอบอบในโอ่งและไก่อบสมุนไพร
เรามาเริ่มกันที่การทำซอสหมักหมูกรอบอบในโอ่ง
จะประกอบไปด้วยกระเทียมพริกไทยขาวลูกผักชีซีอิ๊วขาวน้ำส้มสายชูและเกลือ
โดยวิธีการทำเริ่มจากการต้มหนังหมูให้สุกและหนังเรียบตึงประมาณสิบห้านาที
จากนั้นใช้เหล็กแหลมจิ้มซึ่งจะต้องจิ้มตอนที่หนังยังร้อนอยู่
ก็จะทำให้จิ้มง่ายขึ้นนั่นเองล่ะครับ
จากนั้นใช้มีดผ่าหนังทาเกลือและใช้มีดบั้งทะแยงมุมใส่ซีอิ๊วขาวสามเกลอ
และแช่หนังในน้ำส้มสายชูทิ้งไว้สามสิบนาทีจากนั้นก็นำไปอบหนึ่งชั่วโมง
แค่นี้เราก็จะได้หมูกรอบที่ฟูและกรอบแบบนี้นี่แหละครับ
และอีกหนึ่งเมนูเด็ดก็คือไก่อบสมุนไพร
ก็จะใช้ซอสหมักที่ประกอบไปด้วยตะไคร้ปั่นกระเทียมพริกไทยดำพริกไทยขาวลูกผักชีน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวซอสหอยนางรมซอสพริกผงปรุงรสเกลือสีผสมอาหารสีแดงส้ม
เคล็ดลับความหอมนั่นก็คือกะทิผสมทุกอย่างให้เข้ากันหมักข้ามคืน
จากนั้นก็นำมาอบในโอ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
เราก็จะได้ไก่อบสมุนไพรแบบนี้นี่แหละครับ
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกลิ่นของความอร่อย
ทั้งหางหมูอบในโอ่งหมูกรอบและไก่อบสมุนไพรก็พร้อมแล้ว
เราให้เฮียป้องและน้องจ๊ะไปชิมความอร่อยกันเลยครับ
อยากจะให้ทีวีนี่มีกลิ่นมากเลยนะครับมันหอมมาก
ไก่จะทานคู่กับมะขามหรือไม่ก็ทานเปล่าๆก็ได้ครับ
รสชาติเข้มข้นแล้วก็ หอมถ่าน
กรอบให้แนะนำให้ทานคู่กับซีฟู้ดครับ
มัน มัน ฉ่ำๆและคือ แบบว่าเวลากินมันฉุบฉุบฉุบอยู่ในปากเรา เลย เหมือนกากหมูเลยแคบหมูเลยอะอร่อยอะเฮียอันนี้อร่อยมากต่อ ไปจี้ อะซุยซี่อ่า ฉึ บฉึบฉึบหางหมูเนี่ยแนะนำให้กินชิ้นไหนครับเดี๋ยวอร่อย อะ มะขามกรอบมากเออกรอบฟันแตกจริงว่ะ นี่ฮะสองชิ้นนี้ฮะ
ใช้คำว่ากรอบฟันแตกคือไม่ได้ฟันเราแตกนะมันลั่นแบบมันลั่นใน ปากปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เจอน้ำจิ้มเข้าไปตัดความมันมีความเปรี้ยว ใช่ครับ ผมมันจะมีคล้ายๆอารมณ์เหมือนแคบหมู
เข้าใจทำไมขายดี อร่อยจนติด
ตอนเริ่มเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพวกไก่หางหมูอะไรเลยนะ

นี่อันนี้ทำเองหรือรับเข้ามาขายอีกที

จาก ห้าสิบ limit เพิ่มมาจน

สัญญารอทำสัญญาสองปี
หลังจากนั้นสัญญาก็ยังไม่ได้ทำ ใช่ครับ

ฉะนั้นเห็นบอกโอ้โห
มันก็เครียดมากถึงจะเสียน้ำตากันเลย
มันก็เงินเก็บเราทั้งหมด

ไม่รู้ทำไงก็กู้ตรงนู้นมาโปะตรงนี้มา
เอารถไปจำบ้างเอาคนนู้นมาโปะคนนี้บ้างครับ

แต่ถึงแม้ว่าจะต้องเป็นหนี้ขนาดไหน
พี่อุ๋ยและภรรยาก็ยังคงยืนหยัดสู้
หาหนทางทำมาค้าขาย
จนสุดท้ายก็ได้มาลงเอยที่การทำหางหมู
และหมูกรอบอบในโอ่งนี่เองล่ะครับ
วันแรกเปิดขายสิบตัว

วันที่สองก็ยังมีเพื่อนอีกก็ยังขายหมด

ตัวเดียว ขายไม่ได้เลย ขาย
ไม่ได้เลยถ้าพอ เป็นอยู่อย่างนั้นเกือบอยู่สามเดือน
วันละตัวขายไม่ได้เลยวันละตัวสองตัว

ท้อแล้วแต่เขาบอกว่าเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส

คุณพี่ก็ส่งของไปให้ดาราท่านหนึ่ง

น้าเน็กค่ะน้าเน็กรีวิวช่วยชาติ
เป็นเทปสุดท้ายที่น้าเน็กรับรีวิว

นาเนคก็รีวิวแล้วนาเนคติดใจหางหมู

ก็ตื่นเช้ามาแล้วเราจะหาหางที่ไหน

วันละสิบยี่สิบหางเองไม่ได้เยอะมาก

วันละกี่หางครับ เพิ่มสูงสุด ร้อยยี่สิบ หาง อบจนโอ่งแตกครับ โอ่งที่บอกอบจนโอ่งแตก

เรียกว่าโด่งดังจากชิมช่วยชาติ
และยอดขายขึ้นมาเป็นหลักหมื่น
แต่อยู่ยอดขายก็ตก
แล้วมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น

ปรากฏขึ้นมาบริเวณโอ่งที่อบ

ของใส่ร้านหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย

มันจะมีคราบเขม่าขาวตรงขอบโอ่งใช่ไหมครับ

คือเป็นตัวหนังสือเลย คือ เป็นตัวเลย เป็นประมาณตัวหนังสือครับ
เรียกน้อง น้องไปจากชาติใช่ไหมก็เรียกมาดู ว่าเป็นภาษาบ้านเขา หรือเปล่า ใช่ เขาก็บอกว่า ไม่ใช่แล้วเขาก็บอกว่าพี่มันเหมือนคล้าย น้องมาดู ว่าเป็น ภาษา บ้าน อะไรเงี้ย ไม่ใช่อ่านออกไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ภาษาลาวโบราณ เราก็เลยอะ รอโอ่งโอ่งเย็นแล้วก็

กัน ปทุมธานี นี่เองค่ะ เข้าไปอาบน้ำมนต์สาม

เล็บเท้าอะดำบอกโทนเขียว

ผมชอบบูชาพระเราไหว้พระอะไรอยู่แล้วปกติใช่ไหมครับ

กว่าจะได้องค์นี้มาจะได้แกก็ให้ พ่อแก่มาก่อน พ่อแก่

ไม่แน่ใจเราอะนับถือพ่อแก่โดยเฉพาะเลย

อันดับหนึ่งค้าขายอะไรอย่างนี้

เราไม่ต้องมามีบทมามีอะไรเลยนะ
เดินมาบอกพ่อเลยพ่อวันนี้อยากขายได้เท่านี้

แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วจะบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

กำหนดวิธีการอย่ามาลงมือทำเลยแล้วแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย วางแผนต้องมีการวาง

สองสำหรับคนที่ทำมาแล้วมันยังออกมาไม่ดี
ค่อยทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องดีขึ้น อยาก

ได้นะคะ ศูนย์ หก สาม สาม เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง

จากเรื่องราวของร้านที่ขายดีด้วยการอบในโอ่ง
เราก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งร้านที่ขายดีอย่างหมูปลาร้า
ที่นอกจากยอดขายแล้วเนี่ย
เรื่องของความแซ่บก็ไม่ใช่เล่นเล่นเลยล่ะครับ
ซึ่งจะเป็นร้านไหนเราไปหาน้องใบตอง
พร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษพี่เอชายากันได้เลยครับ

หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

เกมรับจำนำ ไม่ใช่เศรษฐีป้ายแดง
ไม่ต้องกับพี่เอชายานะคะจะพามาบุกร้านร้านนี้เลย
บอกว่าเป็นร้านที่รายได้นะต่อเดือนหลักแสนบาท โอ้โห

เขาขายได้วันละแปดร้อยไม้ขายอะไรรู้ไหม

นี่แหละครับร้านหมูปลาร้าสายซิ่ง
ตั้งอยู่ใต้ตึกสี่ห้าคอนโดป๊อปปูล่าย่านเมืองทองธานี
ซึ่งนอกจากเมนูขึ้นชื่อประจำร้านอย่างหมูปลาร้าแล้วเนี่ย
เขาก็ยังมีเมนูแซ่บอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น
หมกเนื้อตำถาดหอยโข่งยำปูม้า
น้ำลายไหลที่สำคัญนะครับ
รายได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ
จะขายดีขนาดไหนตามน้องใบตอง
และพี่เอชายาไปหาเขากันเลยครับ

จักด้วย อ้าวทำการบ้านมา

จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าพี่ขายได้วันแปดร้อยไม้

เฮ้ยแล้วเยอะที่สุดที่เคยขายได้คือกี่ไม้

จุดเด่นของหมูปลาร้าสายซิ่งของเราคืออะไร
ของผมนะหมูผมจะใช้เป็นสันคอแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็บวกกับน้ำจิ้มปลาร้าที่เป็นสูตรเด็ดของเราใช่ไหม

แต่ว่าอยากรู้จริงว่าทำไมชื่อร้านทำไมต้องสายซิ่งด้วย
นะเวลาตอนผมเปิดเปิดร้านใหม่ๆเนี่ย

อ๋อ คือมาจอดกินหรือจอดดู โอ้

กลัวเขาบิดมอไซค์ใส่เหมือนกันนะบางที
เอางี้เห็นขายดิบขายดีขนาดนี้
อยากรู้วิธีการหมักหมูหมักเนื้อออกมายังไง
ให้มันเข้ากับไอ้น้ำจิ้มปลาร้าบองของเขาอะพี่เอ

เขาจะบอกเราเลย

น้องใบตองเห็นของเด็ดขายดีทีไร
ก็ต้องขอดูเคล็ดลับกันทุกที
ซึ่งพี่วุฒิเขาก็ใจดีใจดี
ยอมเผยขั้นตอนการหมักหมูกันให้เห็นเห็น

ใครที่กำลังมองหาร้านที่ทั้งคุ้มทั้งอร่อย
เราก็มีให้คุณได้อิ่มจุกกันอีกเช่นเคย
กับช่วงอิ่มจุกสามสิบสองบาท

น้องใบตองไปรออยู่แล้ว
โทรศัพท์มือถือกันไว้ให้ดีเลยนะครับ

กลับมาพบกับใบตองในช่วงอิ่มจุกสามสิบสองบาท
จ่ายนิดเดียวแต่อิ่มเกินคุ้มค่ะ

แฟนเศรษฐีป้ายแดงกันอีกแล้วค่ะ
ตั้งใจฟังกติกาให้ดีค่ะ
การร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง สิบภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ประกาศผลที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
และวันนี้นะคะใบตองพามาอิ่มจุกกับร้านระดับตำนาน
ที่สร้างความด่งดังเรื่องของห่านพะโล้ค่ะ

เดี๋ยวเราตามเข้าไปชิมความอร่อยพร้อมกับโปรโมชั่นอิ่มจุกกันเลย

และทั้งหมดนี้ก็คือเมนูขึ้นชื่อของทางร้านเลยนะคะ
เดี๋ยวจะแนะนำทีละเมนูเลยนะ
ด้านหน้านี้ค่ะอันนี้คือห่านพะโล้ค่ะ
ห่านพะโล้ที่นี่ขึ้นชื่อมากเพราะว่าเขาเป็นห่านพะโล้ระดับตำนานนะคะ

หนังเขาจะเหนียวหนุบเค็มหอมนิดนึง
ไม่มีกลิ่นสาบของห่านแม้แต่น้อย
ต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูเด็ดของเขาก็คือนี่ค่ะ

อร่อยมากคือมันไม่อมน้ำมันด้วยสำหรับการทอดขนมผักกาด
แล้วมันจะมีความกรอบข้างนอกนุ่มข้างใน

มาต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูเด็ดผัดหมี่ฮ่องกง

เมนูที่สี่ปลาต้มเผือกหม้อไฟจ้ามาแบบนี้เลยนะคะ
คือน้ำซุปเขามีความหอมหวานกลมกล่อมมาก
แล้วตัวปลาเนี่ยก็คือสดอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องพูดเลย
ส่วนเมนูเด็ดสุดท้ายนะคะนี่เลยค่ะกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะ
แดงค่ะ
มันคือกระเพาะปลาที่เป็นกระเพาะปลาแท้

แล้วก็รสชาติของกระเพาะปลาเนี่ยจะไม่เค็มโดดไม่หวานโดดออกมานะคะ
มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ
เมนูที่จะได้นั่นก็คือทะแดน
ห่านพะโล้จานนี้ในราคาสามร้อยสามสิบบาท
รวมถึงขนมผักกาดจานนี้ในราคาหกสิบบาท
คุณจะได้ไปเลยสองเมนูนี้จากราคาสามร้อยเก้าสิบบาท
แต่แฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงทั้งที
จ่ายในราคา สามสิบสอง บาทค่ะ
และสำหรับใครที่อยากอิ่มจุกแบบนี้นะคะ
เตรียมหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณรอเอาไว้เลยค่ะ
เพียงแค่เห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นที่หน้าจอ

เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องพร้อมไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วหยิบมือถือขึ้นมา
สอง หนึ่ง ไปค่ะ
และตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน

ส่งมาร่วมสนุกกันได้ที่ เฟซบุ๊ค เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
ภาพไหนถูกใจทีมงานสิบท่านรับไปเลยค่ะ
โปรโมชั่นอิ่มจุกราคา สามสิบสอง
บาทเท่านั้นค่ะ ถ่ายค่ะ โพสค่ะ แคปเลย
และสำหรับใครที่อยากตามรอยความอร่อยระดับตำนานแบบใบตองนะคะ
มากันได้ที่ร้านฮกกี่โภชนาค่ะ
อยู่ที่ซอยจุฬาสามสิบสี่ร้านเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่มเลยจ้า
เราก็จะแบ่งว่าพันห้าเนี่ยหนึ่งคือเราจะซื้อข้าวมาประมาณสองกิโลซื้อปลากระป๋องมาแพ็คแล้วก็ซื้อไข่มาแผงหนึ่ง

เออเดี๋ยวเราต้องอยู่ให้ได้ภายในเดือนนี้ด้วยของเท่านี้นะ

ไปเจอวัดวัดหนึ่งชื่อวัดศาลเจ้า
มีคนขายของอยู่แถวนั้นก็บอกป้าไปไหว้ตรงนู้นก่อนสิ

เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ช่วงนี้เราขอตามสินแสชัยไปอีกหนึ่งร้าน
ที่เพิ่งจะเปิดมาได้เกือบสองปี
อย่างร้านข้าวแกงพ่อมหาที่มีอาหารให้เลือกชิมหลากหลายมากมาย
เรียกว่าแต่ละวันเนี่ยแทบจะไม่ซ้ำเมนูกันเลยทีเดียว
เรื่องความอร่อยอาจจะไม่หวั่น
แต่เรื่องความเห็งก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
เลยอยากให้สินแสชัยช่วยแนะนำกันหน่อยครับ

เดี๋ยวจิงแสจะพามาดูว่าข้อดีของเขาเป็นยังไง

ข้อดีของร้านนี้นะครับก็คือร้านนี้นั่งอยู่ในองศาทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ด้านหน้าร้านของเขาเป็นตะวันออกเฉียงใต้
ฉะนั้นจุดประธานก็เป็นดาวเขาอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
คือหลังหลังที่ดินหรือหลังอาคารหลังนี้
ด้านหน้าก็คือดาวน้ำเขาเรียกว่าสี่องศาสวรรค์
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าทำเป็นนะรวยเป็นเศรษฐีเลย
เช่นหนึ่งเข้ามาปุ๊บในร้านปั๊บนะฮะร้านอาหารที่เป็นข้าวแกงอะไรครับ
เคาน์เตอร์ห้ามใช้สีดำเพราะฉะนั้นในร้านนี้หนึ่งเคาน์เตอร์เขาถูกต้อง
ก็คือใช้สีแดงแม้กระทั่งโต๊ะอาหารโต๊ะนี้โต๊ะข้าวแกงเขาก็อยู่ใกล้เคียงอยู่ที่แปด
ทีนี้ผมวัดได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเกือบแปดสิบจริงๆก็ตีเป็นแปดสิบเหลืออีกนิดเดียวรวยมากกว่านี้
อีกจุดหนึ่งนะครับที่เขามีความชาญฉลาดในการแก้ไขเรื่องห่วงจุ้ย
ร้านอาหารที่เป็นมีเตาไฟมีผัดกับข้าวพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องสีสีดำสีน้ำเงินนะฮะสีเหลืองยังไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ร้านข้าวแกงมหาเนี่ยพื้นเป็นสีน้ำเงินจริงๆแล้วมันผิดนะฮะแต่ด้วยความชาญฉลาดโลโก้และตัวอักษรเนี่ยนะฮะเป็นสีแดงเพื่อมาขับกัน
เขาเรียกว่าสุริยันและจันทราหยินหยางมันเจอกันสมดุลกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าถูกต้องมีการแก้ได้อย่างชาญฉลาด
เคาน์เตอร์เก็บตังค์ของข้าวแกงพ่อมหาเนี่ยมันสูงพิเศษกว่าที่อื่นสามสิบสามนิ้วภาษาจีนเขาเรียกว่าปึ้งปึ้งแปลว่ารุ่งเรืองอันนี้ถูกต้องครับ
ร้านข้าวแกงพ่อมหาเนี่ยนะฮะเราต้องสังเกตนะครับ
เขาเรียกว่าซ่อนแฝงแบบฮวงจุ้ยในการดีไซน์ในสถาปนิกเนี่ย
เขาซ่อนลวดทองเหลืองแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้น
เป็นขั้นบันไดตั้งแต่หน้าบ้านมาเลยนะครับ
จนไปถึงสุดหลังบ้านเลยอันนี้ถูกต้องนะครับ

แม่มีจุดที่ดีเยอะขนาดนี้ก็คงจะมั่นใจขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ

เพราะที่ร้านนี้ก็ยังมีจุดที่ไม่ดีอยู่เหมือนกัน
แล้วจุดที่เสียของร้านนี้คืออะไร
สินแสชัยช่วยพาไปแก้ให้หน่อยนะครับ
อีกจุดหนึ่งนะฮะที่จะต้องแก้ไขนะครับ
ซิงค์นะครับซิงค์เขาอยู่หลังบ้าน
พอเปิดประตูปุ๊บเจอซิงค์พอดีเลยกลางบ้านเลย
จุดภูเขาไม่สมควรที่จะมีน้ำ
เพราะฉะนั้นต้องเอาซิงค์น้ำมาหลบข้างซ้าย
หรือข้างขวาก็ได้ถึงจะถูกต้องนะครับ

เพราะหลังเขาพิงทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บนนี้
ด้านล่างห้ามมีต้มน้ำแกงนะฮะ
แกงที่เดือดปุ๊บปุ๊บอะไม่เป็นมงคลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
หรือห้ามเป็นเตาไฟย่างเขาไม่ได้
หรือเป็นซิงค์ก๊อกน้ำไม่ได้โดยเด็ดขาด

รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
แก้ห่วงจุ้ยปรับพลังรับโชค

ก็ได้เวลากลับไปที่ร้านหมูปลาร้าสายซิ่งกันอีกครั้ง
เพราะตอนนี้พี่วุฒิก็พร้อมที่จะเปิดเผย

ให้ดูกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ขอแนะนำเป็นวัตถุดิบตัวหมูก่อนนะครับ หมูจะเป็นสันคอแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหมูใช้ส่วน

อย น้ำเชื่อมแล้วมีซอสปรุงรสนะแล้วก็มีน้ำมันพืช หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าจนกระทั่งน้ำมันซึมเข้าไปในตัวหมูมันขยับได้ครับ มันจะเร็วถูกต้องโอ้ถูกต้องครับ ค่ะ โอเค มันจะได้เข้า หมักไว้
อย่างเงี้ยนานแค่ไหน ก็หมักมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเอาไป
ต้องครับผมสาธิตในการทำผมก็จะเสียบเงี้ยปุ๊บ ปึ้มโอ๊ย

วิธีการเสียบเนี้ยมันจะช่วยให้คนที่เขาทำครับ

สมัยก่อนถ้าทำเป็นเป็นข้างเดียว

นั่นก็คือปลาร้าบอง

การทำจะเป็นยังไงให้พี่วุฒิช่วยบอกหน่อยครับ
อย่างแรกนะครับเราจะใช้ตัวปลาร้านะครับ
ในการปั่นในเครื่องสมูตตี้นะครับ
จากเป็นตัวนะครับ จะกลายเป็นครีมครับผม
หอมแขกนะครับแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ขาแก่นะครับ
เอาไปต้มนะครับแล้วก็ทำให้เขานิ่มขึ้น

ตอนนี้นะครับปั่นทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับ

นี่ครับหนึ่งชามเลยเยอะๆเลย
คนทุกอย่างนะครับให้เข้ากันก่อนนะ

หลังจากคนเข้ากันดีนะครับยังไม่เสร็จนะครับ
เราต้องนำไปต้มนะครับให้ปลาร้ามันสุกก่อนนะครับผม
น่ากินมากเลยนะครับเนี่ย
แต่รสชาติจะเด็ดเหมือนหน้าตาหรือเปล่า
ต้องยกให้เป็นหน้าที่ของพี่เอและน้องใบตองกันแล้วล่ะครับ

อันนี้ไม่ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของสายหมู
ส่วนพี่เอสายเนื้อ

มีวิธีการไหมว่าถ้าเราจะทานเราต้องเริ่ม
ครับก็คือเอาเอาตัวหมูหรือตัวเนื้อครับจิ้มกับปลาร้า

ใช่ไหมครับ
อร่อยอะ มันเข้า ใช่ครับ

บางคนมากินที่ร้านเนี่ยสั่งแต่สายบัว

ด้วยความปลาร้ามันจะมีความเค็มเนาะพี่เอม
แต่มันไม่ได้เผ็ดจัด หมูที่หมักกับพี่เอครับ

แต่พอจิ้มกับปลาร้าบองสูตรของเขาอะ
มันเป็นอีกหนึ่งรสชาติใหม่ที่มันแบบเข้ากันอะ
ไปแล้วพี่เอเนื้อเป็นไงบ้าง อร่อย นี่ไม่

เขาหมักจนเข้าเนื้อเข้าหนังไปแล้วอะ

แต่พอจิ้มด้วยผงบองปลาร้าเข้าไปอะครับ
เรียกว่าสูตรปลาร้าของคุณก็เด็ดมากเลยนะครับผม

อย่างที่บอกเมนูเด็ดไม่ได้มีแค่หมูปลาร้านะจ๊ะ
นี่ค่ะทั้งหมดนี่คือเมนูขายดีด้วย

นี่ก็คือหมกเสือครับพี่

มันเป็นการผสมระหว่างแกงป่ากับแกงอ่อมอะครับผม
สมุนไพรไทยของเราเนี่ยเลิศจริงๆนะ
ถ้าเกิดว่าคุณได้ซดเข้าไปคือมันโล่งมากเลย

อันนี้เป็น ตำถาด หอยโข่งครับผม ใหญ่ มากพี่เอสาธิตการดูดหอย

ดีไม่ดีเข้าคอเลยนะโอ้โหเข้าไปนะไม่ได้เลยนะ อ๋อเหรอ
คนคนเริ่มบริโภคกันเยอะขึ้นแล้วก็มันก็เริ่มน้อยลง

ไอความเป็นหอยโข่งของเขาคุณต้องรู้นะว่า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
ท่าทางจะแซ่บจริงจริงนะครับเนี่ยแต่ได้ชิมกันจนอิ่มแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องมาคุยถึงเส้นทางชีวิตของพี่วุฒิกัน
เพราะกว่าจะมาเป็นร้านหมูปลาร้าสายซิ่งที่ขายดีแบบนี้
ก็เรียกว่าต้องผ่านความลำบากมาไม่ใช่น้อย
โดยเฉพาะครั้งหนึ่งเคยโดนโกง
จนเกือบหมดเนื้อหมดตัวมาแล้ว
เป็นยังไงล่ะครับพี่วุฒิ
สมัยก่อนนะครับเราก็เริ่มต้นนะครับว่าเราไปทำธุรกิจ

เข้ามาขายในกรุงเทพ

แต่สุดท้ายคือเราด้วยความที่ไม่มีความละเอียดรอบครอบพอ

ผลประโยชน์ใช่ดังนั้นมาปุ๊บสุดท้าย

คนที่ทำบัญชีเป็นรุ่นพี่เราอีกคนนึง

ตอนนั้นคือหมดไปเท่าไหร่เยอะไหม
ก็หมดไปประมาณเจ็ดแสนครับ

เราก็จะแบ่งว่าพันห้าเนี่ยหนึ่งคือเราจะซื้อข้าวมาประมาณสองกิโล
ซื้อปลากระป๋องมาแพ็คแล้วก็ซื้อไข่มาแผงหนึ่ง
เราคุยกันสองคนว่าเออเดี๋ยวเราต้องอยู่ให้ได้ภายในเดือนนี้ด้วยของเท่านี้นะ
เราทำอย่างเงี้ยหนึ่งเดือนแต่ผมก็สงสาร
แฟนก็อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก็กินไม่ได้

ทีนี้ก็คือตัดสินใจแล้วว่าจะขายหมูปลาร้า
ทีนี้มันมีอยู่หนึ่งจุด
ที่เหมือนเป็นแบบเครื่องยึดเหนียวจิตใจ

เราทำอันนี้แหละเราไปต่อมันคืออะไร
มันเป็นปฏิหารในชีวิตผมแล้วกัน ค่ะ

วันหนึ่งที่ผมมาเริ่มคิดว่าจะขายภายในสามวันเนี่ย
เรายังไม่สบายใจเราไปถวายสังฆทานกันเถอะ
แต่เสร็จปุ๊บในหัวเราเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปที่ไหน
ไปอะไรยังไง ไปขับรถไปเรื่อยๆ

ว่าผมจะเปิดร้านภายในสามวันนี้

แล้วผมกลับมาใช่ผมกลับมา
ผมก็เลยเริ่มเริ่มเปิดกับแฟน อ๋อเหรอ

แต่ขายได้วันนั้นอะห้าหมื่นกว่าบาท

จากนั้นมาผมก็ด้วยความศรัทธา
เป็นความเชื่อนะจริงแล้วเราก็ต้องย้ำกันนะ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับความขยันหมั่นเพียนของพวกเราด้วย

แต่มันก็มีจุดที่ทำให้เขาเกือบแยกเลิกรากันเหมือนกันนะ

ลูกได้เจ็ดวันเลยใหม่ๆเลยของของหนูนะ

เขากอดกับผู้หญิงคนนึง

เราแบบ มันมันเหมือนมันสุดอะ
ก็คืออุ้มลูกลงมาหาแม่เลยวันนั้น
บอกไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่แล้ว
เหตุการณ์นั้นมันเกิดก่อนที่เขาจะคลอด

ผมก็เลยว่าสัญญาเป็นลูกสาวผมก็เลยสัญญาตัวเองว่า ผมจะหยุดทุกอย่าง
บุหรี่ก็ไม่ดูดอะไรก็ไม่นั่นเลย

ข้อหนึ่งคือผมก็สัญญากับเขาเลยว่า
ผมจะไม่ยุ่งอีกต่อไป ผิดไปแล้ว
จากนี้ไปปุ๊บผลกำไรที่ได้อะผมจะเข้าบัญชีเขา

ครับ ร้านผมนะครับร้านหมูปลาร้าสายซิ่งนะครับตอนนี้นะครับ
ตึก ซี ห้า เมืองทองธานีนะครับ แล้วก็

เก้าหนึ่งสามนะครับพุทธนะครับผม ขอบคุณน้องเปียโนกับพี่วุฒิมากมาก ขอบคุณมากครับพี่นนท์ค่ะ บอกด้วยว่าพอหรือยัง ทางนี้ก็ย้ำไปเรื่อย น้ำมันแห้ง อย่ามัวคุยเพลิน

เธอไปหาผัวให้ได้ก่อน